มาดูเหตุการณ์กลางดึกที่ผ่านมานะครับ
แว้นสายเจ็ดสายเจ็ดนี่หมายถึงถนนมอเตอร์เวย์นะ
สายเจ็ดนะครับเพราะว่ามีวัยรุ่นรวมตัวกัน
พร้อมรถจักรยานยนต์ไปเกือบร้อยคนนะคุณ
และเจ้าหน้าที่เขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นปุ๊บนำกำลังไปปั๊บเลย
เพื่อไปจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกัน
ในการแข่งรถแข่งราเนี่ยนะฮะ
แต่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นหนีไปได้
จับได้บางส่วนนะครับแล้วเขาบอกนัดหมายกันมา
ผ่านทางโลกโซเชียลนี่แหละนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาเมื่อเวลาประมาณ
ตีหนึ่งสี่สิบสี่นาทีกล้องวงจรปิดบนถนนมอเตอร์เวย์
สายเจ็ดฝั่งขาออกมุ่งหน้าจังหวัดชมบุรี
ช่วงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับ
ก่อนจะออกไปยังถนนร่มกล้าวเนี่ย
สามารถบันทึกภาพกลุ่มรถยนต์
รวมถึงกลุ่มรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
กำลังจอดรถอยู่ริมถนนยาวกว่าสองกิโลเมตร
แล้วก็มีจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยคันเพื่ออะไรคุณ
เตรียมแล้วบึ้นบึ้นบึ้นเนี่ยนะฮะเพื่อเตรียมประลองความเร็ว
แล้วก็แข่งขันกันบนถนนจริงนะฮะจากนั้นเมื่อเห็นภาพจากวงจรปิด
ร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ลำน้อยรองสารวัตรงานปราบปรามตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการแปดประสานไปยังกู้ภัยทางหลวงหมายเลขเจ็ดเลยนะครับ
นำกำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่มนะครับ เมื่อรถซิ่งเหล่านี้
เห็นรถของตำรวจมาโอ้โห หนีเลยครับพากันขับหลบหนีไปยังถนนร่มเกล้า
บางส่วนยกเลยนะคุณมีแรงมาจากไหนไม่รู้
ยกรถจักรยานยนต์ข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งแล้วก็ขับหลบหนีต่อนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจสามารถควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่นได้จำนวนหนึ่ง
ยึดรถยนต์ได้สี่คันรถจักรยานยนต์อีกสามคัน
ก่อนนำของกลางแล้วก็คนขับรถไปที่ตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการแปดเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำนะฮะ
จากการสอบถามกลุ่มวัยรุ่นให้การนะครับว่า
รถจักรยานยนต์ที่นำมาแข่งกันนั้นจะนำขึ้นท้ายรถกระบะกันมา
ส่วนการนัดรวมตัวของกลุ่มรถแต่งซิ่งดังกล่าวเนี่ย
มาจากการโพสต์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
หลังจากนั้นก็จะมีการลบโพสต์ออกทันทีอืม
แล้วถ้าจะประลองกันใหม่เดี๋ยวมีการโพสต์ใหม่
ก็จะมากันใหม่นะฮะคุณดูสิโอ้ยมากันเต็มเลย
มีทั้งคนจะมาแข่งมีทั้งคนจะมาเชียร์
มีทั้งรถที่ขนรถจักรยานยนต์มาก็เลยขวางถนนกันแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะเป็นเหตุวุ่นวายนะคุณผู้ชมนะ

ว่าไอ้การนัดกันผ่านโซเชียลอืม

หนีใช่ไหมเออคือพอมันปิดหนีแล้วก็เปิดใหม่
พวกนี้เขาจะมีแก๊งคือเขาจะรู้กันอะ ตามกัน